ล่าสุดมีข่าวว่ามีปัญหากับผู้จัดการส่วนตัวด้วย
ว่าการที่เธอไปร่วมงานอีเวนต์ล่าสุดนี้นะคะ
ไร้เงาของผู้จัดการส่วนตัวที่คอยมาดูแล

เรื่องนี้จะเป็นยังไงไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ

เมื่อมีข่าวว่านางเอกสาวแบ๊วแต้วนัทพร
แถมยังลบหมายเลขโทรศัพท์ของอีกฝ่าย

ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอย่างที่หลายคนคิด

เพราะต่อไปนี้จะขอลดงานอีเวนต์
และหันไปทุ่มให้กับงานละครมากขึ้น
ซึ่งทั้งหมดเป็นเรื่องที่ตกลงกันด้วยดีค่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ
คอนแทคเป็น อ๋อ ค่ะ
ก็ก็คือด้วยความที่เอ่อกำลังจะมีละครหลาย ๆ เรื่องติดกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบคิดว่าในส่วนของงานอีเวนต์หรืออะไร
อาจจะทำให้เราไม่มีโอกาสได้รับอะไรตรงนั้นเท่าไหร่อะไร
ก็เลยช่วงนี้ก็เน้นที่งานละคร
แล้วก็งานอื่นที่เราได้รับมอบหมายเป็นพรีเซนเตอร์
ก็เลย ขออนุญาตเอาเบอร์พี่อาสาออก
แล้วก็ให้คุณแม่ดูแลคนเดียว

ใช่ค่ะคุยค่ะไม่ได้อยู่ดีๆก็เอาออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เหมือนเราก็เอ่อให้ให้พี่สถามาช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อ
การจะได้งานไม่ได้งานก็ไม่ได้อยู่ที่เบอร์โทร
หรือว่าติดต่อผ่านใครเป็นสำคัญนะคะ

แล้วก็อยู่ทางอยู่เป็นความพึงพอใจระหว่างคนสองคน
ว่าแบบว่าเขาพอใจในตัวเราไหม

ไม่ได้อยู่ที่ว่าจะต้องติดต่อผ่านแม่
หรือว่าผ่านพี่สสาหรือว่าใครก็ตาม